เจมส์จิค่ะตอนนี้อาการภูมิแพ้กำเริบนะคะ
แฟนคลับอาจจะต้องไปให้กำลังใจกันหน่อย
บอกว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนเดินทางไปแดนปลาดิบแล้วล่ะค่ะ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้หลายคนป่วยเป็นไข้นะคะ
รวมไปถึงโรคประจำตัวกำเริบด้วย
เช่นเดียวกันกับพระเอกหนุ่มชื่อดังเจมส์จีรายุ
ที่หลายคนก็แอบเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยมีรอยแดงบริเวณหลังหูด้านขวา
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเมื่อกี้รอยแดงเป็นจ้ำเลย

ตอนนี้กำเริบเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย

โดยที่ผ่านมาบอกว่ายังไม่ได้ไปพบแพทย์เลย

ส่วนอาการตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ
เป็นภูมิแพ้ครับตอนนี้ไม่สบายอยู่ครับ
ป่วยก่อนไปญี่ปุ่นครับป่วยก่อนไปญี่ปุ่นครั้งนี้แล้ว
เพราะว่ามีตอนนั้นก็เอาลูกโป่งขึ้นรถ
มันคือคือไม่รู้ว่าแพ้อะไรเป็นฝุ่นเป็นอะไรอย่างนี้ครับในข้างในนั้น
ดีขึ้นครับก็ยังทรงอยู่ครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้หายขาดเลย
แต่ว่าคือมันเป็นผื่นจากภูมิแพ้ครับ

เพราะว่าภูมิแพ้นี่เป็นหนักแบบว่าปีละครั้งนะครับ
ใช่แต่ว่าปีนี้ดีที่ว่าไม่ได้สุดหนักขนาดที่ต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ได้ล้มหมอนนอนเสือแต่ว่าก็มีช่วงแบบปีก่อนหน้านี้ที่เคยแพ้ดอกไม้
นี่ก็อันนั้นก็เข้าโรงพยาบาลไปเกือบสองอาทิตย์เหมือนกันครับ